อีกคนนึงนะคะเป็นเรื่องของคนขับรถสิบล้อคุณผู้ชมค่ะ
รถสิบล้อคันนี้เนี่ยเขาขับรถส่งของแล้วถอยรถ
เพราะว่าถอยแล้วไปเกี่ยวสายไฟโอ้โหสายไฟขาดค่ะ
พอสายไฟขาดปุ๊บไฟไหม้ลุกท่วมรถนะคะ
อันนี้เกิดความเสียหายประมาณสองแสนได้เลยค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสิบโมงเช้าค่ะคุณผู้ชมที่

หน่วยดับเพลิงก็ต้องมาดับไฟนานประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ถึงจะควบคุมเพลิงได้นะคะ สอบถามปรากฏว่าคนขับขี่ก็คือนางสาวปัทมาสมบัติเจ้าของรถบรรทุกคันนี้ค่ะ
กำลังจะเอาของมาส่งให้ร้านค้าในตลาดแต่จังหวะที่เธอจอดรถนะคะ
ถอยไปเกี่ยวสายไฟทำให้สายไฟขาดทำให้เกิดประกายไฟขึ้นนะคะ
ลุกท่วมรถคันนี้สินค้าปรากฏว่าสินค้าเนี่ยเป็นกล่องโฟมนะคะ
กล่องโฟมที่ใส่อาหารนี่แหละโอ้พอเจอประกายไฟก็ลุกท่วมไหม้ทั้งหมดเลยนะคะ
ได้รับความเสียหายครึ่งคันก็ต้องบอกว่าโชคดีที่ควบคุมเพลิงไว้ได้
ก่อนที่จะลามไปร้านค้าร้านอื่นใกล้เคียงนะคะ
มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเขาประเมินเอาไว้ที่ สองแสนบาทค่ะ